คุณผู้ชมครับไปที่สมุทรประการกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้ยังตรวจสอบไม่พบว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วใครทำร้ายเธอจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจสภบางแก้วพร้อมกับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลบางพลีและก็กู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบไปเจอผู้เสียชีวิตในซอยมหาชัยหมู่สิบสาม
ตะบนบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ
ในร่องน้ำข้างทางเนี่ยไปเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งอายุสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
สวมเสื้อยืดคอกลมสีเหลืองกางเกงยีนสีน้ำเงินขาสั้น
นอนตะแคงอยู่ในร่องน้ำเป็นทางเดินปูนครับ
กู้ภัยก็นำศพขึ้นมาตรวจสอบไม่พบเอกสารในตัว
แล้วก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร
แต่ว่าจากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกของมีคมเนี่ยแทงที่ท้อง
แล้วก็ต้นขารวมทั้งที่มือขวารวมห้าแผล
ห่างไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรไปเจอกระเป๋าสะพายสีแดงของผู้หญิง
ตกอยู่ในร่องน้ำนะฮะสภาพสายคล้องเนี่ยขาด
ตรวจสอบไม่เจอเอกสารหรือว่าทรัพย์สินใดในกระเป๋าอันนี้นะครับ
ชาวบ้านในซอยนี้เขาบอกว่าตอนทุ่มหนึ่งของเมื่อคืนนะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องร้องด้วยความเจ็บปวด
เดินออกไปดูก็ไม่เจออะไรก็เลยอะไม่ได้อะไรก็เลยกลับเข้าไปนอนที่บ้านเหมือนเดิม
จนกระทั่งช่วงบ่าย นะของอีกวันเนี่ยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นวานก่อนนู่นนะ
แล้วบ่ายของเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็มีชาวบ้านออกไปเดินดู
เรื่องของการทิ้งขยะนะถังขยะที่มีการเผาอยู่ริมคลองเนี่ย
ไปเจอศพนอนอยู่ในร่องน้ำครับนะฮะตอนแรกก็นึกว่าเป็นตุ๊กตายางหรือเปล่า
เพราะตามข่าวที่เคยนำเสนอไปก็บางทีเป็นตุ๊กตาก็มีอะไรก็มีอย่างนี้
พอเข้าไปดูใกล้อ้าวคนจริงครับเป็นศพคนตาย
ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ผมจะเดินไปดูถังไอ้ถังเผาผงน้ำท่วมหรือเปล่าเพราะเอิญเดินไปเหลือบไม่เห็นพอดีขาลอยมาข้าง เท่านั้นแหละครับ เคยพบเจอเขามา
ก่อนไหมครับ ไม่เคยครับ ผมไม่ได้ไปไหนแล้วขาวผมไม่ดีไม่ได้ อ๋อไม่ไม่ไม่เคยเห็นอยู่ในชุมชนเราเลยนะ ครับ แล้วที่ที่ลุงเจอคือคือคือสภาพ ไม่เคยครับ

ผู้เสียชีวิตนั้นน่าจะถูกคนร้าย
เป็นจี้ชิงทรัพย์ใช้มีดจี้ชิงทรัพย์แล้วก็คนเสียชีวิตเนี่ยต่อสู้ขัดขืนก็เลยถูกคน